กรมอุตุได้เตือนระวังสภาพอากาศร้อนจัดวันพรุ่งนี้ฮะ
กรมอุตุบอกขอฝากชี้แจงหน่อยนึง

แต่ว่าที่ว่าจะพุ่งทะลุไปถึงห้าสิบองศาเซลเซียต
ไม่ใช่อุณหภูมินะฮะ เป็นค่าดัชนีความร้อน ค่ะ
ก็คือความรู้สึกที่สามารถสัมผัสถึงความร้อนได้

ไม่ใช่ที่แบบแสดงอยู่หน้าจออย่างนี้ไม่ใช่
แต่มันคือความร้อนที่เราจะรู้สึกว่ามันจะร้อนถึงห้าสิบองศาเซลเซียส

พยากรค่าดัชนีความร้อนสูงสุดรายวันในประเทศไทยในปีนี้นะครับ
บอกว่าวันที่สี่ถึงหกเมษายนนี้
ค่าดัชนีความร้อนจะสูงที่สุดในบางจังหวัดนะฮะ
โดยเฉพาะวันพรุ่งนี้นะครับหกเมษายน
ภาคเหนือเนี่ยเพชรชบูรณ์
ค่าดัชนีความร้อนจะสูงสุดนะฮะ
ที่ สี่สิบจุดหก องศาเซลเซียส

ขณะเดียวกันนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ศรีสะเกษนะครับ
ค่าดัชนีความร้อนจะสูงสุดที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส
แต่ว่าที่ศรีสะเกดเนี่ยอุณหภูมิสูงสุดเขาจะอยู่ที่สามสิบเก้าองศาเซลเซียส

ภาคกลางนะครับบางนากรุงเทพ
พรุ่งนี้ค่าดัชนีความร้อนนะครับสูงสุดถึง ห้าสิบจุดสอง องศาเซลเซียสนะครับ
แต่อุณหภูมิจริงพรุ่งนี้เนี่ยมันจะสูงสุดอยู่ที่สามสิบหกองศาเซลเซียส

คือต้องทำความเข้าใจคำว่าค่าดัชนีความร้อน
เดี๋ยวบางคนบอกอุณหภูมิสูงสุดกรมอุตุบอกไม่ใช่นะฮะ
ภาคตะวันออกนะครับแหลมชะบังจังหวัดชนบุรีนะครับ
ดัชนีความร้อนพรุ่งนี้จะสูงสุด สี่สิบเก้าจุดสี่ องศาเซลเซียสนะครับ
แต่อุณหภูมิเนี่ยสูงสุดเนี่ยจะไปแตะอยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียส
ภาคใต้นะฮะที่ภูเก็ตพรุ่งนี้นะครับ
ค่าดัชนีความร้อนสูงสุด สี่สิบเจ็ดจุดเก้า องศาเซลเซียสนะครับ
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียส

ค่าดัชนีความร้อนอาจจะสูงถึง ห้าสิบจุดสอง องศาเซลเซียส

ที่จะสัมผัสถึงความร้อนว่าโอ้โหมันร้อนขนาดนี้

ถ้าต้องออกไปกลางแจ้งต้องไปตากแดดนะคะต้องดื่มน้ำเยอะ
คือถ้าดัชนีความร้อนที่สูงถึงระดับ ห้าสิบจุดสอง องศาเซลเซียสเนี่ย
นี่อยู่ในระดับสีส้มแล้วนะฮะอยู่ในระดับอันตรายนะฮะ
ที่จะส่งผลต่อร่างกายได้นะครับมีอาการเพลียแดดได้
หากสัมผัสความร้อนเป็นเวลานานอาจเกิดภาวะฮิสโตรกหรือว่าภาวะลมแดดได้นะครับ
ค่าดัชนีความร้อนเป็นอุณหภูมิที่เรารู้สึกได้นะครับว่าขณะนั้นอากาศร้อนเป็นอย่างไร
ไม่ใช่ค่าตัวเลขตรวจวัดอุณหภูมิสูงสุดนะครับ เป็นค่าตัวแทนของอุณหภูมิที่คนเรารู้สึกได้ฮะ
ในสภาวะอากาศณขณะนั้น ไม่ใช่ตัวเลขอุณหภูมิที่อยู่ที่เครื่องวัด
หรือที่หน้าจอโทรศัพท์ท่านแสดง เพราะคนแชร์กันในโลกออนไลน์ไงคะ
ว่าพรุ่งนี้อุณหภูมิจะสูง ห้าสิบ องศาเซลเซียสแถวบางนา ค่ะ ไม่ถึงนะ
ที่บางนานี่ถ้าอุณหภูมิจะสูงเท่าไหร่เนี่ยพรุ่งนี้จะถึงสามสิบหกองศาเซลเซียส
แต่ค่าดัชนีความร้อนไปถึง ห้าสิบจุดสอง องศาเซลเซียส

ถามว่าแล้วไทยเราเนี่ยเคยร้อนที่สุดเนี่ยในช่วงฤดูร้อนเนี่ยตอนไหนนะฮะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อย เราร้อนสูงสุดเนี่ยคือ สี่สิบจุดเจ็ด องศาเซลเซียส
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะเมื่อสามสิบมีนาคมที่ผ่านมานี่เองปีหกหก นี่แหละ อ่านะฮะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าอากาศร้อนสูงสุดของฤดูร้อนนะ ปีนี้นี่แหละนี่ฮะสามสิบมีนาคมเนี่ย
ชรบูรณ์ร้อนสูงสุดถึง สี่สิบจุดเจ็ด องศาเซลเซียส
แล้วตอนนั้นค่าดัชนีความร้อนจะขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ย ขนาดไหน
ส่วนสถิติของวันที่ร้อนที่สุดนะฮะในเจ็ดสิบกว่าปีที่ผ่านมา
นับตั้งแต่เรามีการเก็บสถิติอุณหภูมินะฮะ
ไทยเราเริ่มเก็บสถิติอุณหภูมิตั้งแต่ปีพศ
ตัวเลขวันที่ร้อนที่สุดของไทยคือ ยี่สิบแปด เมษายน ปี สองพัน
วันนั้นร้อนสูงสุด สี่สิบสี่จุดหก องศาเซลเซียสที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ค่ะ
มีที่ไหนอยากทำลายสถิติไหม อย่าเลยค่ะพี่อุ๋ย
มันเป็นสถิติที่มันทนไม่ไหวจริงมันร้อนมากคือแหม
แต่เมื่อปีห้าเก้านะนี่หกหกแล้ว นี่หกหกแล้ว ค่ะ อืมคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาคุยกันเยอะค่ะ
ก็จะทำยังไงมันร้อน คุณผู้ชมหลายท่านบอกคือตกใจ
ข่าวที่แชร์กันในโลกออนไลน์ว่าจะห้าสิบองศาเซลเซียสหรืออะไร
นี่ก็ออกมาเตือนนะคะว่าวิธีการดูแลตัวเองจะต้องทำอะไรบ้าง
กรมอนามัยบอกมานะ ใช่ค่ะสังเกตตัวเองด้วยนะคะ
เป็นกลุ่มเสี่ยงอะไรหรือเปล่า งดกิจกรรมกลางแจ้ง อืม
ดื่มน้ำก็ขอเป็นน้ำสะอาดน้ำปกติ
เพราะชากาแฟมันยิ่งทำให้ดีไฮเดรตนะคะยิ่งหิวน้ำ
แล้วเราก็ติดกาแฟซะด้วย กาแฟเย็นแล้วกันนะ กาแฟเย็นใช่ไหม นะคะ ดื่มน้ำ เปล่า